คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ปล่อยให้น้องใบตองเป็นอย่างนี้ไป
ไปดูศิลปกรรมสมัยโบราณห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ
เขาว่ากันว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของสองจังหวัดในภาคอีสานครับ
นี่เลยเขาเรียกว่าปรางกู่สวนแตงครับ

ตั้งอยู่ที่บ้านดงยางตำบลกู่สวนแตงอำเภอชัยพฤษจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ครับที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษนะครับ
ซึ่งปรางกู่สวนแตงเนี่ยเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู
ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะ
เขาบอกว่าได้รับอิทธิพลจากศิลปกรรมสมัยนครวัดในอดีตเนี่ย
สถานที่แห่งนี้คือถือว่าเป็นโบราณสถานที่เคยถูกวางระเบิด
เพื่อให้องค์ปรางนั้นพังทลายลงมา
เขาบอกว่าเป็นการโจรกรรมเพื่อนำชิ้นส่วนของประสาทไปขาย
ภายหลังเนี่ยนะฮะทางกรมศิลปากรได้บูรณะใหม่จนมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ลักษณะของกู่เนี่ยก็ประกอบไปด้วยปรางอิตสามองค์
เขาบอกว่าตั้งเรียงกันเลยนะที่ประตูหน้าเพียงประตูเดียวส่วนอีกสามด้านเนี่ยจะสลักเป็นประตูหลอกเอาไว้
ก็บอกว่าปรางองค์กลางจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์
ลักษณะเนี่ยจะยื่นออกมาแล้วก็มีแผ่นศิลาทรายรองรับอีกด้วยนะครับ
ส่วนปรางอีกสององค์มีขนาดที่เล็กกว่าบนพื้นหน้าปรางเนี่ยมีส่วนประกอบก็คือสถาปัตยกรรมหินทราย
ซึ่งปัจจุบันนะปรางกู่สวนแตงแห่งนี้ถูกยกให้เป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่
มีประวัติความเป็นมาที่เชื่อมโยงกับจังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดนครราชสีมา
อย่างที่บอกสองจังหวัดนี้ทางภาคอีสานเขามีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรียนรู้ทางอารยธรรม
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าสำหรับชาวไทย
อยู่ที่ไหนย้ำอีกทีอยู่ที่บ้านดงยางตำบลกู่สวนแตง
อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษครับ
นี่ไงพูดถึงจังหวัดบุรีรำก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์
เกี่ยวข้องกับเรื่องราวโบราณสถานของเขมร
แน่นอนเราไปบุรีรำจะนึกถึงเขาพระวิหารใช่ไหม

เรียนรู้ประวัติศาสตร์กันด้วยไปท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ ดีครับ